เรากำหนด และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน ก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พระกุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพระกุ้งพุ่งไป
ดีเจอ๋อง ลูกทีมพระกุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
มณีรัตน์คำอ้วน เอ๋ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

ตั้งอยู่ที่อาคารไปรษณีย์กลาง หรือไปรษณีย์กลางบางรัก
ด้านการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์ และส่งเสริมให้เกิดการนำความคิดสร้างสรรค์นั้น โอ้สุดยอด
ไปใช้ในการพัฒนาธุรกิจ สังคม และคุณภาพชีวิต

ไม่ต้องจับมือ ภูมิใจในตัวเขาจริงๆ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้น
อ้าว อ๋องฮะ ทำไมอะ
ถ้าจบที่นี่เลยเนี่ยไม่มีเนื้อเทปออน

และภารกิจที่คุณจะต้องทำในวันนี้นั่นก็คือ

ขับกี่เทป ก็ไป ด้วยความว่องไวป ลอดภัยจริงๆ I love it.
และทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที
ส่วนทีมที่แพ้ คุณจะต้องรับกับบทลงโทษ ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

มันขนาดนั้นเลยเหรอ

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้

และร้านที่เรากำหนดไว้ให้ในวันนี้ทั้งสามร้านนั่นก็คือ

ฮะ สัปดาห์นี้ผมได้เลือกก่อนเหรอ?

พี่ว่าชื่อแปลกๆอย่าไปลงเยอะเอาเบาๆ
ถูกต้องสามร้อยไหมล่ะ สามร้อย
เอาได้ ร้านแรก สามร้อย ครับ อะ

เราได้มี การวิเคราะห์กันมาอย่างดีแล้วนะคะ ไป

เราขอไว้ที่ สามร้อย

ร้านที่สองชื่อร้านว่า
ฉันว่าอันนี้เนี่ยร้านนี้อยู่ที่ห้าร้อย
ทีมงานเครื่องคิดเลขด่วน
บวก สามร้อยยี่สิบ เป็น เก้าร้อย ดังนั้นร้านสุดท้ายเหลือที่ สองพันหก

ผมขอให้คุณโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด
คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรมาหาผม

ขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้

ไปเร็วไปเร็ว ประตูเปิดประตูประตูเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง พี่บอลไปแล้ว ไปไหนไปไหน ไปไปไปข้ามไปก่อน เปิดเปิดดู
คาด belt เลยคาด belt เลยคาด belt เลย และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟ
ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สามร้อย บาท ร้านที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และร้านที่สาม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ส่วนทีมของคุณพระกุ้ง
ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สามร้อยยี่สิบบาท ร้านที่สอง ห้าร้อยแปดสิบบาท
และร้านสุดท้ายร้านที่ สาม ถึง สองพันหกร้อย บาท มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และในปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน ไหนยังไงไปยังไงบอกมา เลี้ยวขวาพอถึงแย
แยกอะไรแยกอะไร พอถึงแยกข้างหน้า เอ๋แยกข้างหน้าคืออะไรเอ๋ แยกข้างหน้า เอาแยกไฟแดงแล้วเลี้ยว ขวา โอเค ตรงไป
ตรงไปเลยตอนนู้น แยกนู้นเลยไอ้นี่ไงสำนักเขตบางรักไอ้ ไอ้ไม่เขาไม่โหลดในแผนที่เลยแต่แค่ตื่นเต้นเวลาคนเขามาจดทะเบียนกันนี่ไงวัน วาเลนไทน์ไง สำนักเขตบางรักตรงไปจ้ะตรงไปจ้ะแม่ เฮ้ย ไปรถเมล์ ตกใจมาก มา เออเห็นแล้วอยู่ไหนแล้ว อ๋อ อ๋อตรงนี้ วาเลนไทน์ เฮ้ยไปรถเมล์

จริงเหรอ เฮ้ยหนูเคย
ไหนไหนไหนอยู่ไหน นี่ไงถูกสุดนั่นขับตามรถพี่ก๊อฟไปเลย ข้างหน้าไปเร็วขับ ตามไป อ้ายแต่เราสนุกมาก ไหนเออเห็น แล้วนี่ว่ะ เออ เออเออ ไปเอกซอยเหรอคะ
มาอยู่ข้างๆเราเห็นเปล่า ไปอีกซอยเหรอ?

ค่ะขวามือ นี่ซ้าย ซ้ายหรือขวา ขอโทษ เลี้ยวไปที่ก๊อฟเลยแล้วเลี้ยวไปเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปเลย มันเลี้ยว

ที่หนึ่งจำนวนสามร้อยบาท
ไตล์มินิมอลเน้นการใช้สีขาวเป็นหลักทำ
ร้านดูโปร่งอาหารที่นี่
แต่รสชาติไม่ธรรมดาเพราะรังสรรค์อาหาร
หากใครมองหาอาหารแบบคีโต
มุ่งตรงมาที่ร้านนี้ได้เลย
ร้านตั้งอยู่ที่ซอยถนนปั้น

พี่เร็วๆหน่อยเรารีบ สามร้อยยี่สิบ
กินอะไรได้บ้างจ้ะแม่ อ้ายมาแล้วอ้ายมาแล้ว มาแล้ว อยาก รออะไรอะ ของพี่ภาคอะไร อะไรอะไรอะ

เป็นกะหล่ำกุ้งสองจานนะคะ
แล้วก็อีก ยี่สิบ บาททางร้านเตรียมให้เป็นตัวสลัด

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ เดี๋ยว ฉันกินได้เลยเหรอ?
ใจเย็นๆดิอ๋อง ไอ้อ๋อง เดี๋ยว
เฮ้ย อ๋อง เสื้อ ขาวเดี๋ยวเละ อ๋องอ๋อง เสื้อขาวเดี๋ยวเละ พี่จ๋า พี่จ๋าสามร้อย โอ้ยเก่งมาก ก่อน ไว้ก่อน แล้ว เร็วๆครับเร็ว เร็ว เร็วเร็ ว

จะเป็นสองจานก็สามร้อยบาท

เมนู Fried Cauliflower Rice with Shrimp
ผัดดอกกะหล่ำซอยท็อปกุ้ง

เมนูคีโตที่ให้ทั้งพลังงาน อิ่มท้องและจุใจแบบไม่ต้องมารู้สึกผิดทีหลัง

รสชาติอร่อยถูกใจแน่นอน
รู้
เร็วเร็ว

อร่อย สลัดยี่สิบบาท

อ้า

ไปไปเร็วไปเร็ว แล้ว ไปเร็วพี่ก๊อฟไปเร็ว เอาน้ำเอาเอาน้ำไปไม่ได้กินน้ำอะไร ไป

เขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจอดรถขวางรถเขาไว้อะ